คุณน้ำแข็งเราติดตามประเด็นนี้กันบ้าง
ค่ะ หมูครึ่งน้ำแข็งครึ่งเออ
คุณน้ำแข็งไปเกี่ยวอะไรกับเขาไหม มันเกี่ยวอะไรล่ะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นนี่นี่เป็นอะไรเหมือนมีอะไรยัดไส้อยู่
คุณสืบสกุล หมูอยู่ด้านล่างนะตอนนี้
น้ำแข็งอยู่ด้านบนแต่ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นแพ็คอยู่บนกล่องโฟมถาดโฟม
หมูอยู่ด้านบนน้ำแข็งอยู่ด้านล่าง
ผู้บริโภคเขาไปซื้อหมูกะจะเอามาทำหมูกระทะกินอร่อย
ปิ้งย่างกับคนในครอบครัวซื้อมาสักโลหนึ่ง
มันก็บรรจุอยู่ในถาดโฟมใช่ไหมฮะแล้วก็แรปด้วยพลาสติก
ทีนี้กลับมาถึงบ้านจ้าแกะพลาสติกออกเปิดออกดู
อ้าวทำไมมีน้ำแข็งอยู่ตั้งครึ่งนึง เอาสรุปไอ้ที่หนักเนี่ย
มันหนักอะไรกันแน่ ก็เลยเอามาชั่งตวงวัด เออ
ว่าไอ้น้ำแข็งเหล่านี้หรือว่าตอนแช่มันยังเป็นน้ำอยู่
แล้วพอแช่ตู้แข็งมันก็แข็งตามธรรมดาในการ
เก็บรักษาอุณหภูมิของหมู หรือว่าหมูเนี่ยก็มีน้ำหนักเต็มหนึ่งกิโล
ปรากฏว่าเลยแยกครับแยกน้ำแข็งกับหมูออกจากกัน
ด้วยการเอาไปละลายน้ำน้ำแข็งมันก็ละลายไปหมดแล้ว

แปลว่าน้ำแข็งครึ่งโลหมูครึ่งโล
แต่ว่าขายในราคาเนื้อหมูโลนึงเนี่ยนะ
ใช่ฮะก็ผมถึงบอกไงตั้งพาดหัวข่าวนี้

แต่คนที่รับไม่ได้ก็คือผู้บริโภคคนซื้อ
เอาใครจะรับได้อย่างนี้แปลว่าคนแพ้กับหัวหมอนี่
พ่อค้าแม่ค้าหัวหมอนี่ใช้วิธีการนี้
เอาน้ำหนักน้ำแข็งมาเพิ่มปริมาณให้เนื้อหมู
เออจริงนะฮะผู้บริโภคก็เสียเปรียบสิครับ
คนคนนี้ก็คือหนุ่มนักศึกษาอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยฮะ
จริงเขาเรียกร้องเรื่องนี้ไปยังสคบที่กรุงเทพ
โดยงานที่จะดูโดยตรงเกี่ยวกับผู้บริโภค

บอกว่าเหตุการณ์พี่มันเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนแล้ว

ผมไปส่งคุณแม่หาหมอที่คลินิกในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ระหว่างรอคุณแม่ผมก็เออเดี๋ยวเย็นนี้กินเมนูหมูกระทะก็ดีไหม
ผมก็เลยไปซื้อหมูสามชั้นสไลด์ที่ร้านขายหมูแห่งหนึ่ง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นร้านใหญ่ร้านโตติดแอร์นะ
เขามีการแพ็คหมูแต่ละส่วนไว้ขายให้กับลูกค้าอ่า
สันนอกสันในสามชั้นอะไรต่างเนี่ย
ตัวของน้องเขาก็เลือกหมูสามชั้นสไลด์ที่แพ็ควางอยู่บนชั้น
เขียนว่าน้ำหนักสุทธิหนึ่งกิโลกรัม
มีราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
เขาก็เออเอาไปจ่ายตังค์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ
และเมื่อคุณแม่เสร็จธุระแล้วก็พากันกลับบ้านพักที่อำเภอเมืองเชียงใหม่

แกะหมูสามชั้นสไลด์ที่มีการรับด้วยพลาสติก
ถาดโฟมอย่างดีออกเพื่อจะนำหมูไปล้าง
ตะลึงฮะเห็นก้อนน้ำแข็งทีนี้ครับ
ก็เลยก้อนน้ำแข็งมันมาถ่วงน้ำหนักด้วยหรือเปล่า
ก็เลยล้างก้อนน้ำแข็งออกจนเหลือแต่หมู
และใครที่เอาไปชั่งรู้ไหมคุณแม่ของเขาแหละ
คุณแม่ของน้องเนี่ยเลยเอาไปชั่ง
แล้วก็เอามาลงโลกโซเชียลบอกเนี่ยมันมีแค่ห้าร้อยกรัมเท่านั้นเอง
ซื้อหมูมา๑กิโลได้มาแค่นี้ห้าร้อยกรัม
โอ๊ยยังไงนะฮะ
และเขาก็เอาเรื่องนี้ร้องเรียนไปยังสคบที่กรุงเทพ
แล้วก็สคบก็ส่งกลับมายังสคบเชียงใหม่
สคบเชียงใหม่ตรวจสอบและประสาน
รวมถึงเรื่องของการชดใช้เยียวยา

คือน้องเขาบอกว่าถ้าทางร้านเนี่ยจะรับผิดชอบจริงๆไม่ต้องรับผิดชอบผมหรอกขอให้ทางร้านรับผิดชอบใครรู้ไหมคุณ รับผิดชอบสังคม รับผิดชอบผู้บริโภค
ผู้บริโภคเจอแบบนี้ซื้อแบบนี้ไปเท่ากับคุณหลอกลวง

คุณไม่ต้องรับผิดชอบผมไม่ต้องเอาหมูใหม่มาให้ผม

ต้องไปดูคำว่าน้ำหนักสุทธิจริงเขาต้องเขียนมาด้วยนะ
น้ำหนักสุทธิของหมูบวกน้ำแข็งอย่างนี้เหรอ?
เออใช่ต้องไปดูฉลากอีกนะฮะ
แต่ล่าสุดทีมข่าวของเรานะฮะก็จริงสนใจเรื่องนี้แหละ

สำหรับผู้บริโภคอย่างเราท่านนะครับ

จากทางฝั่งร้านขายหมูเพราะมีใบเสร็จไง
เสร็จจากน้องเขาก็มาแสดงให้ดูนะฮะ

ทางร้านเขาก็รับสายแล้วเขาก็ตกใจเหมือนกัน
แล้วก็ปฏิเสธให้ทางทีมข่าวเข้าไปสัมภาษณ์และถ่ายภาพ
คุยในโทรศัพท์ได้น้องแต่ว่าน้องไม่ต้องมานะฮะ

ร้านของเธอเป็นร้านขายหมูที่เพิ่งจะเปิดใหม่
เมื่อเช้าก็เพิ่งจะเห็นข่าว
ไปแกะดูหมูสามชั้นสไลด์ในแพ็คอื่น
พบเหมือนกันว่ามีน้ำแข็งยัดไส้
เหรอ มากันหลายแพ็คเลย

แพ็คหมูสามชั้นแล้วก็หมูของร้านเธอเนี่ย
จริงเธอสั่งซื้อออนไลน์จากร้านจำหน่ายสองร้าน
แล้วก็ไปรับที่ห้องเย็นแห่งหนึ่ง

ซึ่งก็มีร้านขายหมูติดแอร์หลายร้านที่ไปรับจากห้องเย็นแห่งนี้เช่นเดียวกัน
ซึ่งตัวเธอเองก็ไม่ทราบมาก่อนว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้

ตอนนี้เธอก็เตรียมยกเลิกสั่งหมูสามชั้นสไลด์
จากร้านจำหน่ายสองร้านนี้แล้วจากผู้ผลิตรายนี้แล้ว
ส่วนเรื่องที่จะต้องชดใช้ให้ผู้เสียหายนั้น
ทางสคบเชียงใหม่ยังไม่ได้ประสานมา
แต่ทีนี้ก็ต้องมีการพูดคุยแล้วก็ตรวจสอบกันต่อ
ว่าสิ่งที่ทางเจ้าของร้านขายหมูให้กับน้องคนนี้
เขาให้ข้อมูลมามันเป็นจริงอย่างไร
ต้องตรวจสอบไปถึงต้นทางเลยนะ